นี้ก็คงไม่ใช่เรื่องของประมาทแต่ว่าไม่ได้ยินหรือว่าไม่มีน้ำใจกันแน่
รถตู้คันหนึ่งไม่ยอมหลบรถพยาบาลเขาจี้แล้วเขาเปิดไซเลนก็แล้วขอทางก็แล้ว

คุณผู้ชมดูจะไม่ได้ยินจะไม่ได้ยินได้เหรอพี่เบิร์ต
ขับไปจะเข้าไปในรูหูอยู่แล้ว
หรือใส่หูฟังอยู่หรือยังไงจนคนแซวบอกว่าเขามีความผิดปกติทางการได้ยินหรือเปล่า
คนขับรถเนี่ยเพราะว่าไซเลนดังขนาดนี้แต่อ่านอ่านอ่านอย่างนี้ก็ยังไม่ได้หลบอีกนะครับ
นี่ฮะไม่ยอมหลบสักทีนะครับไม่รู้ยังไงเหมือนกัน
จริงเสียงรถไซเลนนี่ดังลั่นตลอดทางนะแต่รถตู้ไม่ยอมหลบครับ
เป็นคนขับรถพยาบาลของมูลนิธิกู้ภัยในอำเภอหาดใหญ่ที่สงขรา
เอาคลิปนี้มาโพสต์บอกว่าไปส่งผู้ป่วยเคสด่วนรักษาต่อโรงพยาบาลสงขรานครินทร์หาดใหญ่

พร้อมกับตั้งคำถามว่าอันนี้เขาเขาตั้งคำถามนะผมต้องขออภัยด้วย
ส่วนจะเป็นถนนเส้นไหนผู้โพสต์เองก็ไม่ได้บอก
กัดเอาไว้บอกแต่เพียงว่าอยู่ที่หาดใหญ่สงขรา

ตำหนิคนขับรถที่ไม่ยอมหลบนะไม่ยอมเปิดทางให้กับรถกู้ภัยรถพยาบาล
บางคนก็แนะนำให้เอาคลิปนี้ไปแจ้งกรมการขนส่งทางบกจะได้ดำเนินการ
เพราะว่าแน่นอนมันมีความผิดตามกฎหมายในส่วนของคนขับ
แต่ถ้าคนขับรถตู้มีเหตุผลอื่นใดนอกเหนือจากที่เราได้บอกไปชี้แจงได้นะ
เราไม่มั่นใจว่าท่านไม่ได้ยินจริงหรือว่าท่านยังไงนะฮะอันนี้ก็อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่ยอมรถรถพยาบาลนะครับ